สนุนโดยใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมางนะ
อย่าให้คอยเกิดนะพี่อยากมีเสื้อใหม่
อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้แต่อย่าให้สวยเกิน
ก็เป็นเพลงเก่งนะครับของน้องข้าวหอมนะครับที่ได้เลือกออกมา เก่งจริงหรือเปล่า เป็นยัง

เมื่อไหร่หรือว่าเมื่อใด เมื่อไหร่ ตื่นเต้นไหม ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ตื่นเต้นเลยค่ะ เมื่อไหร่ ไม่ค่ะ

พร้อมจะฟังคำเฉลยหรือยังเพลงเก่งเมื่อกี้นี้
มั่นใจไหมคะ มั่นใจค่ะ

เพราะว่าเป็นเพลงเก่งเป็นเพลงที่ให้ไว้กับรายการเพราะฉะนั้น
เราต้องมั่นใจแล้วว่าเราจะร้องไม่ผิดเลย

แล้วก็ก้าวไปสู่เพลงที่หก
หนึ่งแสนบาทในเพลงหน้าพร้อมกับตัวช่วยอีกสองตัว

มาครับมาถึงเพลงที่๕
เพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้
และเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท

ร้อง
ครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้จริงๆค่ะนะคะรับแล้วค่ะ แปดหมื่น บาท แปดหมื่นบาทครับ
ยายคุณย่าแล้วล่ะนะน้องข้าวหอม
แล้วตอนร้องได้นี่ลีลาการดีใจนี่เพิ่มขึ้น
มีการขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ไปด้วยรอบนี้นะคะ ตอนแรกไม่ย่อ

มีย่อแล้วนะคะดีใจไหมหอม

ดีใจมากไหมคะ แปดหมื่นเลย มากค่ะ

พี่เป๊กทำงานหลายปีมากกว่าจะมีเงินเก็บแปดหมื่นลูก
โอ้โหนะก็คิดว่าทุกคนที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ

ดีใจมาก

คุณยายคิดว่าหลานจะเก่งขนาดนี้ไหมครับ

หมดค่ะ อันนี้ไม่ได้รวมค่าห้องนะคะ
ยังไม่ได้รวมค่าห้องอันนี้อันนี้ต้องบอกด้วยยังไม่ได้รวมค่าห้อง
ค่าห้องพี่พัฒน์ติดอยู่เท่าไหร่คะลุงชัยกับป้าใหญ่เนี่ยกี่ปี?

มีสิทธิ์ใช้ได้หมดภายในช่วงนี้เลยนะครับอยู่ที่นี่คนนี้คนเดียว
เนี่ยยืนมองด้วยความใจใจชุ่มชื้นนะ มองพี่พัฒน์ด้วยความห่วงใยในในฐานะผู้หญิงด้วยกันที่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว
เสียใจด้วยที่สามีมาจากไป ชื่นใจด้วยที่ลูกดีทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นน้องเนยเองหรือว่าข้าวหอมเอง
ชื่นใจด้วยที่ที่ได้รับความอนุเคราะห์กรุณานะจากลุงชัยป้าใยเนี่ยมันรวมกันหลายอย่างในหัวใจเนาะพี่พัฒน์เนาะ

เหนื่อยแต่ก็ชื่นใจนะคะวันนี้เองก็ชื่นใจเหมือนกันเขาก็ทำอย่างเต็มที่ของเขาเลยนะคะ
อยากให้ร้องอีกหลายเพลงจนไปถึงเพลงที่สิบแต่วันนี้เวลาหมดแล้วอยากให้พักก่อนแล้วไปซ้อมกันมาให้แน่วแน่
แล้วกลับมาสู้กันใหม่ในครั้งหน้านะคะ มาได้ถึงครึ่งทางแล้วนะครับคุณผู้ชมเด็กตัวเล็กๆแค่

สัญญาแล้วว่าเราจะเอา

ครั้งหน้าข้าวหอมต้องไปฝึกร้องเพลงมา
ให้ได้เยอะเพื่อจะได้อยู่ด้วยกันอีกหลายครั้ง
แล้วก็จะได้เงินไปช่วยคุณแม่แล้วก็ให้พี่เนยได้กลับมาอยู่ด้วยกัน
นะลูกนะค่ะนะสู้ไหม สู้ค่ะ เอาละครับมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องข้าวหอมได้ใหม่นะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับมีรายการดีๆต่อกันเลยใช่ไหมครับ
คุณเอชยามิดชัยรออยู่แล้วค่ะสำหรับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
ข้อค่ะตอบให้ถูกรับทันทีหนึ่งล้านบาทค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาด้วย

ไม่ได้ไปค่ะ

หรูหราอะไรมากมายค่ะอนาถา

บอกเนยฟังนะฟังแม่

ต่อไปนี้ก็คือแบบบอกว่า

ติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อตอนเช้า
เสียงวีดอยู่ในโทรศัพท์อะค่ะ อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ และอยากให้เธอได้ยิน ว่า
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ อยากให้ได้ยินข้างในหัวใจ